คุณผู้ชมฮะเราเสนอเหตุการณ์นี้ไปแล้วนะฮะ
ที่เจ้าของร้านชุดวิวานะครับแหมไว้ใจคนง่าย
โดยที่เขาไปดูคอนเสิร์ตหมอลำ
และปรากฏว่าพอไปดูคอนเสิร์ตหมอลำเสร็จนะฮะ
จากแถวบางประกงแล้วจะกลับห้องพักเนี่ย

ปรากฏว่ามีผู้ชายคนนี้ขอติดรถมาด้วย

เพราะเขาคุยอวดอ้างตัวเองว่าเขาเป็นทหารในการคุมคอนเสิร์ตอยู่
ก็พาเข้ามาจะให้นอนพักผ่อนอยู่ที่ร้านชุดวิวา
ปรากฏว่านี่กลายเป็นขโมย
คือทีแรกเนี่ยพอมาถึงร้านก็ยังดื่มด้วยกันกับเจ้าของร้านอยู่เลยนะ
แล้วหลังจากนั้นเจ้าของร้านก็เหมือนกับหลับอะหลับแบบน็อกไม่รู้ตัวเลย

เรามีความคืบหน้าในเรื่องนี้เพราะว่าถูกจับกลุ่มตัวได้แล้วนะ

เพราะว่าตำรวจในพื้นที่ของสพบางแก้วที่เจ้าของร้านเขาไปแจ้งความเอาไว้นะครับ
เพราะว่าร้านชุดวิวาอยู่ที่ตำบลบางแก้วอำเภอบางพลีจังหวัดสมุทรปราการเนี่ยนะฮะ
ปรากฏว่าตำรวจสภ.บางแก้วเนี่ยเข้าควบคุมตัวนายสมศรีหรือว่านายต้นขาวกระจ่างอายุห้าสิบสี่ปีนะครับ
ในข้อหารักทรัพย์รับของโจรพร้อมของกลางต่างนานาคุณ
นี่กระเป๋าคาดอกสีดำ
เครื่องสำอางยังไปขโมยเขาเลยคุณ
เพราะตำรวจเนี่ยตามไปจับกลุ่มตัวได้แล้วก็ยึดของกลางได้จากแมนชั่นตรงซอยยาโมโต้นะครับที่ตำบลเทพารักษ์อำเภอเมืองจังหวัดสมุทรปราการ
นะฮะนี่ผู้ต้องหารับสาภาพว่าเป็นผู้ก่อเหตุจริงนะครับ
ก่อนก่อเหตุเนี่ยผมมาดูคอนเสิร์ตย่านบางประกงคอนเสิร์ตหมอลำนะฮะ
แล้วก็พบผู้เสียหายผมก็เลยออกอุบาย
ขอที่จะติดรถมาด้วยแล้วก็เอ้ยไม่ไหวแล้วกลับบ้านไม่ไหว
อยากดื่มเบียร์ต่อขอดื่มเบียร์อีกสักนิดนึงได้ไหมที่บ้านของผู้เสียหายนะครับ
แล้วก็นี่ทำไมรู้ไหมมอมผู้เสียหายด้วยอะไรคุณ

ด้วยยานอนหลับชนิดเม็ดสีม่วงเขาเรียกว่าเหล้าแห้ง

ใส่เข้าไปในแก้วเบียร์เลยสองเม็ดนะครับ
ซึ่งผมรู้ว่าเป็นยาที่ทำให้มีอาการง่วงซึมและหลับแบบไม่รู้สึกตัว
ผมเลยมอมเขาซะเลยหลังจากนั้นผมรู้ว่าเขาหลับสนิท
ผมก็เลยขโมยซะเลยนะครับ
คุณผู้ชมฮะเจ้าหน้าที่สอบสวนเนี่ยก็นำตัวพร้อมของกลางส่งพนักงานสอบสวนดำเนินคดีต่อไปนะครับ
ส่วนเหล้าแห้งหลายคนสงสัยคืออะไรกันแน่

แห้งคือยานอนหลับหรือว่ายาสงบประสาทหรือว่ายาคลายความวิตกกังวลนะฮะ
ประเภทบาร์บิจูเรตนะฮะ
แต่ว่าตัวบาร์บิจูเรตเนี่ยที่นิยมใช้กันมากก็คือไซโคนานนะครับ
มีชื่อเรียกในหมู่ผู้ใช้แบบผิดกฎหมายนะว่าเหล้าแห้งหรือว่าปีศาจแดง

รู้เลยนะว่าเอายานี้หยอดเข้าไปใส่ให้ใครเข้าไปเนี่ย
คนนั้นพอดื่มไปแล้วจะนี่คุณมันมีอาการทั้งง่วงทั้งซึม
แต่บางคนนะคุณนะบางคนอันตรายร้ายแรงถึงขั้นทำร้ายตัวเองได้นะครับ
บางคนใช้มีดกรีดแขนกรีดหน้าฆ่าตัวตายโดยไม่รู้สึกตัวได้เลย
เจ้ายานี้เหรอเหรอ?
ดูสิผู้ก่อเหตุเอาไปใส่ให้ผู้เสียหายเขา
คือเขาบอกว่าก็อาศัยจังหวะที่เจ้าของร้านเผลอ
แล้วก็แอบใส่ไปไปสองเม็ดพอดื่มไปแล้วปุ๊บหลับแบบน็อกไม่รู้ตัว
ใช่หรือบางคนเอาไปก่อเหตุอายกรรมนะ
เอาไอ้เหล้าแดงหรือปีศาจแดงเหล้าแห้งหรือปีศาจแดงเนี่ย

เออแล้วก็ข่มขืนกระทำชำราวอะไรแบบนี้นะฮะ

แต่เมื่อวาน เออดีใจมาก

ขอบคุณพี่นักข่าวที่นำเสนอข่าวให้เขาด้วยนะฮะ